วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะคะครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่ลาวเดินหน้าเข้าสู่การประชุมระหว่าง
คณะรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับประเทศคู่เจรจานะคะ ซึ่งตอนนี้จับจ้องไปที่ห้องประชุมคณะรัฐมนตรีอาเซียนจีนซึ่ง
มีการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะท่ามกลางความสงสัยว่าจะมีการหยิบยกกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้เข้ามาพูดคุยหรือไม่นะคะ
ติดตามรายงานเพิ่มเติมจากคุณจอมพลดาวสุโขรายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวค่ะเชิญ
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับหลังจากที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศมีคำพิพากษาในกรณีทะเลจีนใต้ที่รัฐมนตรีต่างประเทศจากคู่ขัดแย้งสำคัญคือรัฐมนตรีต่างประเทศจีนและรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์เดินทางมาพบกันในห้องประชุมหลังจากที่เคยพบกันมาแล้วในการประชุมสุดยอดเอเชียยุโรปหรืออาเซมหลังการตัดสินเพียงไม่นาน
แต่ดูเหมือนว่าการประชุมในครั้งนี้จะมีความสำคัญมากกว่าครับ เพราะนี่จะเป็นบททดสอบสำคัญของเอกภาพในอาเซียน
ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนได้นัดหารือเป็นพิเศษ

โดยสื่อมวลชนไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ่ายภาพ
รายงานระบุนะครับว่าเป็นการพูดคุยตกลงกัน

ซึ่งมีเพียงประเด็นทะเลจีนใต้เท่านั้น
ที่ในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสยังไม่สามารถตกลงกันได้

เจ้าหน้าที่ทางการทูตอาวุโสเปิดเผยตรงกันนะครับว่า
การประชุมในครั้งนี้น่าจะมีโต้โผใหญ่
เป็นชาติสมาชิกอาเซียนอย่างอินโดนีเซีย
ที่นัดชาติสมาชิกอาเซียนอื่นๆเข้าร่วมหารือ
โดยหลังจากนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ได้เข้าประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจีน
ซึ่งจากการสังเกตจะเห็นเลยนะครับว่า

หลายๆคนมีสีหน้าที่ดีขึ้น
ก่อนหน้านี้ทางการจีนยืนกรานมาโดยตลอดนะครับว่า
ต้องการจัดการข้อขัดแย้งทะเลจีนใต้
ผ่านการเจรจากับประเทศคู่กรณีโดยตรง
โดยไม่ประสงค์ให้ประเทศหรือองค์กรใดๆเป็นตัวกลาง

ก็ดูจะชัดเจนมากนะครับว่าต้องการให้เป็นเช่นนั้น
เห็นได้จากการเดินหน้าพูดคุยทวิภาคี
กับหลายชาติอาเซียนในการประชุมวันก่อนๆ

ซึ่งในดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย
ก็เพิ่งเปิดเผยกับเราเมื่อวานนี้โดยยอมรับครับว่า
จีนได้หยิบยกประเด็นที่ทะเลจีนใต้
ที่ทุกคนให้ความสนใจมาหารือ
โดยเขาเชื่อนะครับว่าจีนได้หยิบยกเรื่องนี้
ขึ้นมาพูดคุยกับทุกประเทศ
ที่มีการหารือแบบทวิภาคีด้วย
โดยรัฐมนตรีมองนะครับว่ามีแนวโน้มที่ดีจากการพูดคุยกับจีนในเรื่องนี้
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในจอห์นแครี
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้เดินทางมาถึงลาวแล้วนะครับ
โดยในช่วงบ่ายนายแครีจะพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมเอเชียตะวันออกในวันพรุ่งนี้
ซึ่งจะเป็นการประชุมที่สหรัฐและจีน
จะเผชิญหน้ากันบนโต๊ะประชุมอีกครั้ง
โดยในช่วงบ่ายของวันนี้ก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน อี ยู
ซึ่งไทยได้รับเลือกให้เป็นผู้ประสานงาน
คาดการณ์นะครับว่านอกจากความร่วมมือต่างๆแล้ว
ประเด็นการก่อการร้ายอาจเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงด้วย
เนื่องจากทั้งหลายประเทศในสหภาพยุโรป

กำลังเผชิญกับภัยคุกคามนี้อยู่ครับ
ในตอนนี้ทุกคนต่างกำลังจับตาไปที่แถลงการร่วม
ของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะครับว่า
จะมีข้อความที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้หรือไม่
และข้อความถ้าปรากฏแล้วจะมีการระบุถึง
คำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ที่พูดถึงกรณีทะเลจีนใต้มากน้อยแค่ไหน
เพราะเชื่อกันว่าข้อความนี้นี่เองครับ
ที่เป็นข้อความเจ้าปัญหาที่ทำให้ร่างแถลงการ
ของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนั้น
ไม่ลุล่วงเสียทีและต้องมีการพูดคุยกัน

ผมจอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ